เรามาติดตามกันต่อกับเรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจ
วันนี้ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอด
มาพร้อมกันกับคุณธนรัฐอิสระกุลนะครับ
ผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงมาร่วมวิเคราะห์ให้ฟังพร้อมกันครับ

วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์การลงทุนกัน นะครับ ครับ
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยจริงๆก็ดูดีนะ
อยู่ในแดนบวกตลอดเวลานะครับตั้งแต่เปิดตลาดนะครับ
แต่ก็ตอนวอลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยดี

ตลาดหุ้นไทยเทรดกันอยู่ประมาณโดยเฉลี่ย

แต่เมื่อวานนี้ปิดอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับ
แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวร้อนแรงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เข้าสู่โหมดพักฐานหรือยังพี่เอก

เพราะว่า ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมลองเปิดตลาดดู
เห็นได้ว่า เปิดมาเนี่ยติดลบหมดเลย
เพราะว่าตลาดหุ้นไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ

เมื่อวานนี้ดาวโจรนี่ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ
ในตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะครับลบไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
แล้วก็เมื่อวานนี้หลาย ๆ ประเทศนะครับ ตลาดหุ้นหลาย ๆ ประเทศก็ดูแล้วปรับตัวลดลงเยอะเหมือนกัน นะครับครับ
หนักๆนี่น่าจะมีทางฮ่องกงนะพี่เอกนะครับเมื่อวานนี้ฮ่องกงลบไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุด
ทางยุโรปนะครับลบไม่เยอะมากนักลบกันอย่างที่เยอรมันนะครับตลาดหุ้น เนช นะครับลบไปประมาณ สิบห้า จุดนะครับนิดเดียว
เช้านี้นิกเกิเปิดมาลบไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จุด โอ้หลังจากที่ปรับตัวขึ้นสูงทั่วโลก ครับ
ตอนนี้เริ่มขายทำอะไรกันหรือยังพี่เอก ครับจริงแล้วเนี่ยนะครับมีปัจจัยที่น่าติดตามเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอก

ก็จะประชุมว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า
หรือว่าดูจากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์นะครับตอนนี้เนี่ยยังมองว่า
เฟดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเห็นการคงดอกเบี้ยอยู่
แต่จะมีโอกาสของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไปช่วงเดือนมีนาคม
นะครับเพราะว่าปีนี้คาดการณ์นะครับว่าอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดเนี่ย
น่าจะขึ้นได้ประมาณ สอง ครั้ง นะครับแต่ช่วงไตรมาสหนึ่ง ใช่
รู้สึกว่าจะยังรอรออยู่ รอดูสัญญาณ เรียกว่ารอดูสัญญาณ
ว่าเศรษฐกิจตัวเลขแต่ละอย่างมีการฟื้นตัวตามที่เขาคาดหรือไม่
นะครับ นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์กันนะ ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้นะครับสักช่วงสิบปีก่อนหน้านี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ตลาดเขาเรียกว่าทั่วทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละ ใช่
อยู่ในภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำๆ ตอนนี้ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วใช่ครับ
ถูกต้อง นะครับ ประเทศไทยจะขึ้นไหมครับพี่เอก
ก็มองว่าครึ่งแรกยังไม่น่าครึ่งอะ นะแต่ต้องมาดูครึ่งหลังดีกว่าอืม

จะมีการฟื้นตัวหรือไม่ นะครับ อืม นะครับตอนนี้ตลาดหุ้นไทยดูแล้วค่อนข้างสูงสุด
เรียกว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยเลย นะครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นเพื่อเข้าลงทุนพี่เอกตอนนี้นี่หลักการของพี่เอกเป็นยังไงบ้างครับ
เราสามารถจะเลือกหุ้นที่มีปันผลสูงเนี่ยนะครับมาเป็นตัวค้ำนะค้ำยันเอาไว้

นะครับ ก็ต้องมีวิธีการคัดเลือก
ถูกไหมบางคนบอกว่าเอาง่ายจากไหนก็ได้
แต่หลักการของพี่เอกอย่างน้อยบริษัทต้องมีกำไร

มีกำไรแล้วก็จ่ายปันผล จ่ายปันผลด้วยให้กับ

ก็เป็นอีกหลักการหนึ่งในการเลือกหุ้นนะครับ

นะครับมาดูที่สไลด์แรกกันเลยนะครับ
สไลด์แรกนี่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยที่ปิดตัวค่อนข้างสูงเนี่ย

ร้อยแปดสิบสี่ ล้าน เยอะทีเดียว

ต่างชาตินะครับขายไปนิดหน่อยนะครับ

นักทุนรายย่อยนี่ขายไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ

อัตราแรกเปลี่ยนเงินบาทเช้านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่ กว่า

เงินยังไหลเข้าประเทศไทยอยู่ไหมครับพี่เอกแบบนี้

เพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยเป็นตัวสะท้อนในเรื่องของกระแสเงินลงทุนได้ดีทีเดียวครับ อืม

โดยหลักการนะครับถ้าเกิดเงินบาทไหลเข้าเงินบาทแข็งค่าเนี่ย
ตลาดหุ้นจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
แต่หลักของปีนี้น่าจะเข้าไปที่พันธบัตรรัฐบาล

เป็นสิ่งที่รองรับกระแสเงินลงทุนได้เยอะทีเดียวนะครับตลาดพันธบัตรนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังมีการเข้าไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้น

อันนี้มาดูในสไลด์ถัดไปนะครับพี่เอกเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
สไลด์ถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่องงบนะครับไตรมาสสี่แล้ว ครับผม
ซึ่งหลังจากที่กลุ่มธนาคารออกมาเนี่ยอาจจะสร้างความผิดหวังนะต่อนักลงทุน
เพราะว่าผลประกอบการออกมาต่ำกว่าคาด
กลุ่มแบงค์เนี่ยธนาคารพาณิชย์ใหญ่บ้านเราเนี่ยผิดหวัง

ต้องไปดูกลุ่มอื่นแทน มีกลุ่มไหนน่าสนใจบ้างครับ อ่านะฮะ
คราวนี้เรามาดูในแง่ของงบไตรมาสสี่นะโดยรวมเนี่ยเราคิดว่า
น่าจะมีการโตขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือไตรมาสก่อน
นะครับแต่จริงๆถ้าดูจากไส้ใน

จริงที่โตเยอะเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากำไรพิเศษเยอะ
อย่างเช่นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน
กำไรจากการขายสินทรัพย์บางอย่างนะทำให้งบออกมาโตดีนะฮะ

เราไปดูกลุ่มที่ผลประกอบการคาดว่าน่าจะออกมาโตดี
นะครับอย่างเช่นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ
เรายังมองว่าสเปรดหรือส่วนต่างของผลิตภัณฑ์เนี่ยยังดีอยู่
ก็ทำให้ในกลุ่มนี้น่าจะเห็นผลประกอบการโตดี
ครับผม พลังงาน พลังงานนะฮะน่าจะเห็นการขึ้นได้ตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ครับผม
กลุ่มไฟแนนซ์นะครับไตรมาสสี่ก็น่าจะออกมาดีจากสินเชื่อที่น่าจะโตได้
รวมกลุ่มสื่อสารนะฮะกลุ่มขนส่งนะฮะและทางด้านของกลุ่มทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์
นะครับ ไอ ซี ที ด้วยเนาะ นะครับ ใช่
เพราะฉะนั้นในกลุ่มเหล่านี้เลือกหุ้นลงทุนได้
แต่รายการของพี่เอกบอกแล้วนะครับต้องมีกำไรต้องจ่ายปันผล
เพราะว่าตลาดหุ้นปีนี้ปรับตัวขึ้นสูงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนี่หนาวหนาวร้อนๆนะ
และหลักการในการเกรงกำไรอย่างหนึ่งนะครับที่อยากฝากท่านผู้ชมไว้ก็คือ

เห็นมันลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเขาจะขึ้นนะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากำไรอาจจะไม่เติบโตหรือเปล่า
หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่กระทบกับหุ้นตัวนั้นอยู่

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกหุ้นที่มีปันผล

อัตราการจ่ายปันผลก็จะสูงขึ้นไปด้วย
ก็ทำให้การลงมาตรงนี้บางคนจะมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อแล้ว
ใช่จริงนี่ต้องปรับกลับข้างกันเนาะ
ยิ่งลงต้องยิ่งซื้อเพราะปันผลมันสูงนะ ถูกต้องฮะ
มาดูสไลด์สุดท้ายกันพี่ คัดหุ้นตัวไหนมาบ้างครับ ได้ครับ
วันนี้เราก็พูดถึงในเรื่องของตัวหุ้นที่มีการจ่ายปันผลสูงสุดในปีนี้เลย ครับผม
เห็นได้ว่ามีหลายตัวทีเดียวใช่นะครับ
มีอัตราการจ่ายปันผลเนี่ยในระดับค่อนข้างสูงนะ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าก็มีหลายตัวเช่นกัน อืม
ตัวแรกนี่ สี่จุดเก้า นะ หรือธนาคารนี่ก็ ใช่ครับ
สังหานี่ติดเข้ามาเยอะนะ
นะจากระดับประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์นี่มีค่อนข้างเยอะทีเดียว

เอานี้เอาสไลด์มาฝากแล้ว ก็ไปลองดูนะตัวไหนน่าสนใจบ้างเนาะ นะครับ ครับ ใช่
คัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตนะครับพี่เอก ใช่ครับ

ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ